แล้วก็ไม่ผ่านครับโดนมงคลดักได้แต่ว่าจังหวะนี้โดนเอาบอลคืนมาครับโดยโคเมียงจิน
เลยครับ โอ้โหซุกฮุนจุนครับ
ไปต่อได้แต่ว่าเขายิงเลยครับ โอ้โหมั่นใจในพละกำลังแล้วก็ระยะนะครับระยะทำการของเขา
โอ้โห มีสองด่านครับ ยังไงรอเพื่อนเติมอ่าแล้วก็รอครับแล้วก็เปิดมาโอ้โห โล่งๆ อุ้ย
โอ้โห ลูกนี้นี่ดีนะว่ามงตรงตุกนะครับแต่ว่าจังหวะนี้เกาหลีใต้มาแล้วซุกฮุนจุน
ได้จังหวะยิงลูกนี้ โอ้ โหหลุดกรอบออกไปแบบมีลุ้นเลยครับ โอ้ ย
ปกเกล้ายิงลูกนี้แม่ไม่ตรงกรอบครับ
มองหาใครไม่เจอออกมาซ้ายดีกว่าธีราทรเปิดลูกนี้เข้าไป

ครึ่งหลังนี่ต้องระวังครับนำตาฮีมาเปิดลูกนี้เข้ามาอยู่ที่ทาง
อี จอมเยียบ เปิดมาติดแล้วก็คีซึงยองจะเข้าไปแล้วก็ยิงลูกนี้ ข้ามคานออกไปครับ โอ้ โห โอ้ย ไอ้ลูกนี้ตัดแผงหลัง ยังติดปลายขานะครับ พยายามจะยิงให้เสียบเสาสอง เสียดายเลยครับ อง
แต่ไทยเอาบอลมาได้ครับสารัตกระดกมาชนะทิพย์เข้าซ้ายชนะทิพย์ให้สารัตเกี่ยวแล้ว ก็ตวัดยิงได้ไหม
โอ้ โหติดปลายมือครับสารัต โอ้โห

แล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันนะครับ
นะครับ หลังจากนี้ก็ยังจะมีอีกหลายทีมที่สนใจอุ่นเครื่อง
ที่ผ่านเข้าสู่รอบ สิบสอง ที่สุดท้าย
จะได้เจอเกมชั้นดีในบ้านเราแน่นอน